พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชัยนาธค่ะมีผู้หญิงคนนึงเธอป่วยจิตเวชนะคะ
แล้วก็เกิดอาการคลุมคลั่งเพราะว่าไม่ยอมกินยาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งจริงแล้วก็เคยคลั่งมาหลายครั้งค่ะ
ครั้งก่อนก่อนก็แจ้งกู่ภัยแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัว
จะจับได้พี่อุ๋ยยากมากต้องใช้ไม้งามต้องใช้อุปกรณ์อะไรหลายอย่าง
แต่ครั้งนี้ไม่ต้องจับเลยนะเธอเดินควงแขนตำรวจขึ้นรถตำรวจไปด้วยเลยนะ
เพราะตำรวจเขาใช้วิธีการใหม่เอาเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เฮ้ย เออมามามาคุยกันเดี๋ยวพาไปหาหมอ เออไม่ไปหาหมอ พาไปหาผู้ชาย ใช่พาไปนอนเดี๋ยวพาไปนอน กูไม่ไปหาหมอ โอ้ ยอย่าไปบอก ไปบอกไปหาหมอก็สิ
ควงแขนจับมือตำรวจเดินขึ้นรถตำรวจไปอย่างง่ายดาย
มีการชวนว่าต้องไปด้วยกันนะชวนตำรวจให้ไปด้วยกันนะ
คือตำรวจเขาเปลี่ยนวิธีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ครั้งก่อนก่อนที่ผู้หญิงคนนี้คลุ้มคลั่งเนี่ย
ควบคุมตัวยากมากต้องใช้ไม้งามต้องใช้อะไร
ครั้งนี้ตำรวจพาตำรวจหล่อมาหนึ่งนาย
สูงเลยหล่อเลยชวนคุย
ตอนแรกก็ดูเหมือนเธอแบบยังโวยวายนะ
แต่สุดท้ายยอมนะคะผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบค่ะ

เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยนาธมาช่วย
แล้วก็ให้ตำรวจสพเมืองชัยนาธมาช่วย
ตอนแรกเจรจาเธอไม่ยอมเลยต่อต้านทุกอย่างด่าเปิงนะคะ
ครั้งก่อนก่อนก็ด่าตำรวจต้องใช้ไม้งามควบคุมตัวแต่ครั้งนี้
ตำรวจหนุ่มหน้าตาดีคนนี้ค่ะ
ตำรวจโทนิติศรีลาดเหล่าอายุเพิ่งยี่สิบสามปีค่ะ
เป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบรามสภ.เมืองชัยนาท
เจรจาคุยดีด้วยแหละไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียว
คุยเก่งเจรจาเก่งชวนคุยแบบอ่อนหวานหวานล้อม
บอกเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกิน
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ยอมไปแต่โดยดี
ควงแขนจูงมือซบไหล่
เปิดประตูรถขึ้นรถตำรวจด้วยตัวเอง
แล้วชวนตำรวจว่าให้ไปด้วยกันนะ
สุดท้ายถูกพาไปรักษาที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรค่ะ

ใช่ค่ะคงไม่ชอบความรุนแรงอยากให้คุยดี